ส่วนบรรยากาศที่สนามหลวงนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาหลายวัน หรือว่าจะเป็นเวลาทำงานปกติก็ตามคนยังคงหลั่งไหลมาอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
รวมถึงกลุ่มจิตอาสา กลุ่มจิตอาสาที่อยากจะมาทำดีก็ยังคงทำความดี แล้วก็มารวมตัวกันที่ท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็พร้อมใจกันนำทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางเข้ามากราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ภาพรวมของประชาชนและกลุ่มคนบันเทิงที่มาร่วมเป็นจิตอาสาบริเวณท้องสนามหลวง ก็ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปทรงประกอบอาหารให้กับประชาชนด้วยพระองค์เองค่ะ
และภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมอบน้ำใจให้กับประชาชน
อย่างตัวไม้พิรัตน์เองเนี่ยเพิ่งจะบินกลับมาจากประเทศจีนนะคะ
ก็บอกว่าตั้งใจว่าจะมาร่วมทำประโยชน์
แล้วก็เตรียมหาโอกาสเข้าถวายสักการะพระบรมศพสักครั้งหนึ่ง

ตั้งใจว่าจะตั้งมูลนิธิเพื่อเด็กในอนาคต
เป็นการตอบแทนสังคมค่ะ
ดีใจที่ที่เห็นทุกๆคนแบบว่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เห็นทุกคนมาช่วยช่วยช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันนะครับ

หลังจากนี้หลังจากนี้ก็จะมาอีกแน่นอนครับผม

ครับผมนะเพราะว่าด้วยความที่ผมทำงานอยู่ต่างประเทศนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
มันก็สามารถที่จะช่วยใครหลายคนให้ได้แล้ว
แต่เราสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายคนลุกขึ้นมาทำดีได้
เป็นตัวอย่างได้แล้วก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ย
ขึ้นมาแล้วก็รวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โอเคเรามอบความสุขให้คนดูใช่ไหมมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งละ
แต่ถ้าเราสามารถ ทำให้ชักจูง
ให้คนอื่นหลายคนมาทำในสิ่งที่ดี
มันเป็นบุญที่มหาศาลแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีต่อสังคมด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ที่ได้นำเสื้อสีดำมาแจกประชาชน
แล้วก็มีคุณบีสวิทย์มีสองนางเอกดังค่ะ

มาร่วมเป็นจิตอาสาแจกผลไม้ร่วมกับมูลนิธิปอเต็กตึงด้วย
โดยสองสาวก็บอกค่ะว่าดีใจที่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม
ส่วนกรณีของมีนพีชยานะคะออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าด้วย
ก็ชี้แจงทั้งน้ำตาเลยเพราะว่ามีกรณีที่ถูกกล่าวหา
แซงคิวประชาชนที่ต่อแถวเพื่อเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพค่ะ
เรื่องนี้มีนบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แล้วก็พูดเลยนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยบรรทอนความรู้สึกเธอเป็นอย่างมาก
แต่เธอก็ได้น้อมนำคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้ามาใช้ว่าการทำดีไม่จำเป็นต้องทำให้ใครเห็น
ส่วนประเด็นที่ผู้จัดการส่วนตัวเตรียมที่จะเอาผิดมือโพสต์

มีนก็บอกว่าก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นคนจัดการค่ะ
เราไม่รู้เราไม่ทราบว่าจะจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ำ
ก็จะเดินไปกับนักแสดงหลายคน
ซึ่งก็จะไปแจกให้กับพี่ในแถว
ซึ่งมันก็มันก็เป็นภาพที่ชัดค่ะว่าว่ามันเข้าไปทำอะไร
แต่มันก็คงเกิดความเข้าใจผิดเนอะ
ซึ่งก็ไม่เป็นไรค่ะมินก็ถือว่ามินให้อภัย
พอมาวันแรกก็เจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ แย่
แต่ไม่ย่อท้อใช่ไหมมินในการที่เราจะทำดีต่อไป
จริงต้องบอกว่า ต้องบอกว่าวันแรกบั่นทอนมาก
แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือเมื่อเรานึกถึงพ่อ

เราจะรู้เลยว่าพ่อก็คงไม่อยากเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ
ตอนนี้แผ่นดินก็เต็มไปด้วยน้ำตาเนาะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมานั่งดราม่าอะไรต่อไป